มาต่อกันที่คนนี้ก็น่ารักน่ารุ้น

จะเรียกว่าอะไรอะอานัทเหรอลุงนัทหรือยังไงดี
พี่นัทบอกว่าเพิ่งไปร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพี่เวียมาที่นครนายกนะคะ
งานนั้นเนี่ยมิคทองระยะไปร่วมขบวนแห่ทำบุญกันด้วยนะ

หนุ่มนัทเนี่ยเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศในวันนั้นคึกคักเฮฮากันมาก
แล้วยายหลานสาวน้องวิลินน่าเอ็นดูกว่าใคร

คุณแม่ก็ไหว้พระสวดมนต์ไปนะน่ารักสุดเลย
ซึ่งนัทเองเนี่ยนะก็ลุ้นไอเวียไอเวียเพื่อนซี
ทายาทคนต่อไปต้องมาแล้วมั้งอายนะ
เกิดมากี่คนนัทบอกผมจะช่วยเลี้ยงทุกคน

ความน่ารักของน้องวิลินคุณผู้ชมทำให้
นัทนานัทคนนี้หลงหลานไม่ไหว

คือรักเด็กขนาดนั้นรักหลานขนาดนี้นะคะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าพี่เวียจะกลับมาเล่นละครแล้ว
อันนี้นัทบอกไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นว่าเลี้ยงลูกอยู่ทุกวัน
แต่ที่แน่พี่เวียกำลังถ่ายทำซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
ใครที่คิดถึงการแสดงของพระเอกสุดฮอตคนนี้

เดี๋ยวไปฟังหนุ่มนัทน้องสนิทพี่เวียเมาส์ให้ฟังจ้า
ตอนนี้เขากำลังถ่ายเหมือนเป็นหนังของทาง Netflix

โคตรน่ารักเลย

เห็นตั้งแต่แบบว่าโอ้โหตั้งแต่อยู่ในท้องเนอะจนหลานออกมาแล้วเราแบบ
โอ้โห มันคือชีวิตอะ
แล้วมันเป็นความฝ่ายฝันของพี่ชายเรา

หลังจากนี้ก็คือครอบครัวจะไปเป็นแบบไหน

แล้วก็อยู่อยู่ที่สิ่งแวดล้อมหลวงมาก

แล้วก็พยายามมีเวลาว่างก็จะวิดีโอคอลหากัน